ไปดูเหตุการณ์ที่ชนบุรีคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะแต่ว่ามีสุนัขตัวหนึ่งเฝ้าอยู่ไม่ห่างเลยค่ะ
ไม่ยอมให้ใครเข้ามาใกล้ค่ะ ที่บ้านหลังนี้ค่ะ
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลหนองปลือบังละมุงชนบุรีค่ะ
เป็นบ้านหรูชั้นเดียวประตูรั้วแล้วก็ประตูบ้าน
ถูกล็อกจากข้างในนะคะแต่ว่ากลิ่นเนี่ย
มันมีกลิ่นศพเน่าฟุ้งไปทั่วบริเวณเลย
เพื่อนบ้านผิดสังเกตก็เลยประสานกู้ภัยกับมูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยา
เอาเครื่องตัดถ่างมางัดประตูเข้าไปตรวจสอบค่ะ
ปรากฏว่าข้างในเข้าไปพบศพผู้เสียชีวิตคือนายสมคิดนะคะ
อายุ สี่สิบแปด ปีเจ้าของบ้านอยู่ข้างในนั้น
แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมคะสิ่งมีชีวิตที่อยู่ข้างเตียง
สีน้ำตาลเพศผู้อายุประมาณสองสามปี

คือมันก็ปกป้องเจ้านายของมันนะคะ

กู้ภัยเนี่ยต้องเอาอาหารมาล่อแล้วจับตัวออกไปถึงจะทำงานได้
จากการตรวจสอบพบว่าสภาพศพนอนคว่ำหน้าเปลือยกายนะคะ
แล้วก็ขึ้นอืดมีน้ำเหลืองไหลคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวันนะคะ
เพื่อนบ้านเล่าบอกว่าไม่เจอผู้เสียชีวิตมาสองสามวันแล้ว
แล้วก็เห็นปิดบ้านเงียบก็ไม่ได้เอกใจอะไร
แต่ว่าวันนี้ได้กลิ่นเหม็นเน่าลอยมาจากบ้านหลังนี้
ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาถึงได้พบว่า กลายเป็นศพอยู่ข้างในค่ะ
ก็บอกว่าเคยถามผู้เสียชีวิตเหมือนกันก็ทราบว่าเป็นป่วยเป็นโรคเบาหวาน

เคยได้ยินบอกว่ารู้สึกปวดศีรษะอย่างรุนแรงแล้วก็ไม่ได้เจอกัน
จนกระทั่งทราบว่าเนี่ยค่ะเสียชีวิตในที่สุดค่ะ
ร้อยตำรวจเอกองค์อาจทุมสุดร้อยเวรสอบสวนสพนปรือ
บอกว่าแนวทางการสอบสวนทราบว่าเบื้องต้นเนี่ยผู้เสียชีวิตมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ
แล้วก็จะไปมาหาสู่เป็นประจำ ครับ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวก็คงต้องตรวจสอบกันต่อไปนะคะ
ตอนนี้ได้ส่งศพไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ดูสุนัขตัวนี้นะคะมันไม่ยอมห่างจากเจ้านายเลยค่ะ